ดูมวยดูเดือดแล้วพักกันนิดนึงนะครับ

การเล่นน้ำเมื่อวานของบรรดานักกีฬาไทย

ดูกันที่คนนี้ก่อนโอ้โหขวัญใจแฟนบอลชาวไทย
แล้วก็ขวัญใจของใครหลายคน
ชนะทิพย์สงกระสินนะครับก็มีการโพสต์รูปของเขา
ไปในหลายที่ที่มีโอกาสได้ไปเล่นน้ำนะครับ
เมซิเจก็โพสต์อินสตาแกรมไปเล่นน้ำในงาน

ในระหว่างที่พบกันตอนเล่นน้ำด้วยนะครับ
โอ้โหยิ่งใหญ่จริงนะสำหรับงานนี้
เขาบอกว่าจัดใหญ่มาแบบนี้เป็นปีที่สี่ติดต่อกันแล้ว
แน่นอนมีนักเตะของทีมอย่างอาณาวินจูจีนนี่แหละครับ
ไปร่วมสาดน้ำกับ เหล่าบรรดาผู้คนที่มาร่วมงานเมื่อวานนี้นะครับ
ส่วนในช่วงกลางคืนก็ยิ่งใหญ่เหมือนกัน
ก็มีนรึบดินวีรวัฒโนดมขึ้นมาเต้นประกอบการแสดงคอนเสิร์ตด้วย
ของทางด้านคุณเบนชลาทิศนะอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว
ถือว่าเป็นจุดที่หลายคนจะรู้กันดี
ชลบุรีดีกว่าครับ เรียบง่ายนะเก็บตัวซ้อมที่กิเลนวัลเล่นะครับ
แต่ว่าไม่วายครับมีกิจกรรมเหมือนที่เขาเล่นทุกปี
คือยกมือไหว้นี่คือนับถือนะครับแต่เวลาเล่นกันแบบนี้เนี่ยไม่เอาไว้หรอกครับ
อีกคนนี่พี่พบอ่อนโม พี่ใหญ่ในทีมก็โดนหนักหน่อยครับ
นี่ นัทเทิร์นี่จำไม่ได้เลยโอ้โห คืออย่าไหว้กันดีกว่านะครับ
โอ้โหเขาโพลนเลย อะอีกคนก็ โดนหนัก เละเทะ ชลบุรีเนี่ย มีโปรแก